เรายังมีของกินให้คุณผู้ชมได้กินกันด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
นี่บอกเลยว่าเด็ดจริงแล้วให้ไปร้านนี้หน่อยรีบไปเพราะว่าสี่ชั่วโมงหมดแล้วนะ
งั้นรีบไปในช่วงตลอดกิน

ก๋วยเตี๋ยวเพื่อชีวิต

ที่นี่มีรถป๊อกขายก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าสหายกอกก๋วยเตี๋ยวป๊อก
เตี๋ยวรสเด็ดที่อร่อยจนชาวบ้านแห่กินกัน

ดูมันเหมือนจะเป็นแบบน้ำข้นใช่ไหม
แต่เหมือนมีการใส่น้ำแบบแดงคล้ายเย็นตะโฟ

เขาว่ากันว่าคนเนี่ยมาซื้อกันเยอะมากสี่ชั่วโมงหมดอะ
แถมเจ้าของร้านเนี่ยนะยังมีหัวใจประชาธิปไตย

แถมยังมีการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ด้วย ดี
แล้วคุณสมศักดิ์ศรีบุญรอด
หรือพี่กอกที่เป็นเจ้าของร้านนี่แหละ
เขาเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะ
ตัวเองศึกศึกจากการบวชพระมานี่แหละ

เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันเป็นอาหารที่ทานง่าย

ดูสูตรของเขาไม่เหมือนที่อื่นนะเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำซุปเนี่ยสูตรเด็ดจริง
เป็นสูตรของเขาเองมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
ส่วนเนื้อสัตว์ก็มีทั้งหมูและไก่
น้ำใสน้ำตกน้ำแดงและต้มยำ
เออราคาขายชามละสามสิบบาทพิเศษสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนเมนูเด็ดของร้านที่คุณชนะสนอกสนใจเป็นพิเศษก็คือ
เส้นเล็กน้ำตกหมูต้มยำ
เขาบอกว่าจะทำขายในหมู่บ้านนี่นะ
ขายแค่นี้นะโอ้โหแทบจะไม่ทันนะคะ
ลูกค้าติดใจในความอร่อยก็ขายดิบขายดีมาโดยตลอดถึงขั้นว่า
โทรมาสั่งจองก่อนเลยหรือโทรนัดไว้ก่อน
ลุงลุงลุงก่อเอาเส้นเล็กหมูน้ำตกก่อนเลยนะ
บอกว่าคนท้องคนแก่ทานฟรีคนจรก็ทานได้
เขามีสิทธิพิเศษให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปทานนะ
ติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ย้ำอีกทีคนพิการคนแก่คนท้องคนจรเด็กและเด็กกินฟรีค่ะ